ดูความคืบหน้ากรณีอบตสาวจันทบุรีหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ญาติญาติลงโซเชียลลงเฟซบุ๊กลงภาพลงเบอร์ติดต่อตามหา
ผ่านไป ยี่สิบเก้า มีนาไปเจอทั้งรถไปเจอทั้งคน
แต่คนกลายเป็นศพอยู่ในรถในป่ากฐินนรงค์
ก็ติดตามดูจากกล้องวงจรปิดหน้ารถนะคะ
ก็เห็นว่าคนสุดท้ายที่ผู้ตายไปเจอเนี่ยชื่อว่าในหมู
ก็จับมาสืบสวนสอบสวนตอนแรกบอกว่า
มีเรื่องของลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังสั่งจ้างวานค่า
แต่ไปมาสรุปแล้วยอมรับสารภาพแล้วทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งน้ำตาเลยนะคะ
นายหมูหรือว่านายวรวุฒิวิลัยพัฒน์ค่ะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวจารินีแจ่มจ้า
หรือว่าแอนเจ้าหน้าที่อบตวังตะโนดจังหวัดจันทบุรี
จนเสียชีวิตนะคะโดยตำรวจเนี่ยไปจับตัวในหมูได้
ระหว่างที่กำลังขับรถไปทำงานที่ตลาดไทย
จุดแรกที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนคือร้านค้าในหมู่บ้านที่ในหมูไปซื้อถุงมือค่ะ
จุดที่สองคือริมถนนที่ในหมูนัดแนะมาเจอกับนางสาวแอน
กล้องหน้ารถจับภาพได้ที่บอกว่าเห็นเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์นำไป

จุดที่สามก็คือบริเวณที่เกิดเหตุในป่ากระถิ่นนรงค์ค่ะ
ซึ่งในหมูก็ได้ใช้สาธิตใช้ค้อนทุบตีบริเวณหน้าอกแล้วก็ศีรษะของนางสาวแอน
ก่อนจะขโมยเงินในกระเป๋าหลบหนีไป
จุดสุดท้ายคือจุดที่ในหมูทิ้งถุงมือเพื่อจะอำพรางในการก่อเหตุนะคะ
ตำรวจบอกว่าระหว่างการทำแผนเนี่ยในหมูยกมือไหว้ขอขมานางสาวแอน
แล้วก็หลั่งน้ำตาขอโทษในการก่อเหตุด้วย
ถามว่าทำไมต้องฆ่าเรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะ
นายหมูบอกว่าวันเกิดเหตุนายหมูโทรหานางสาวแอนให้มาเจอกัน
โดยบอกว่าจะคืนเงินหกพันบาทที่ยืมไป

ใช่นางสาวแอนก็ไปตามนัด
พอไปถึงปุ๊บยังไม่ทันได้คืนหกพันเลยค่ะ

แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วหกพันที่บอกจะคืนอยู่ไหน
ยังไม่ทันคืนอันเก่าจะขอยืมอันใหม่อีกแล้ว

ที่ไม่ให้ยืมและยังทวงเงินที่ตัวเองยืมไปอีก

เอาค้อนที่เตรียมมาค่ะทุบไปที่ศีรษะแล้วก็หน้าอก
นางสาวแอนแน่นิ่งไป
เปิดกระเป๋าสตางค์ดูเห็นเงินหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยบาท
ก็ขโมยไปด้วยแล้วหลบหนีไป
ยิ่งไปกว่านั้นคือหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วค่ะ
ในหมูใช้ชีวิตตามปกติในพื้นที่อำเภอท่าใหม่

ก็ตำรวจไปตามจับตัวได้ตอนกำลังขับรถไปทำงานที่ตลาดไทยอะค่ะ

ตำรวจเขาก็สืบสวนสอบสวนดูจากกล้องหน้ารถนะคะ
จนเจอว่าคนสุดท้ายที่นางสาวแอนไปพบก็คือในหมู
ถึงได้ไปตามจับตัวได้

ผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ส่วนเรื่องความเชื่อมโยงที่ก่อนหน้านี้ในหมูออกมาบอกว่า
เป็นการจ้างวานค่าจากลูกของนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังนู่นนี่นั่นโน่นแบบนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอสืบสวนเพิ่มเติมก่อน
ว่ามันจะเกี่ยวข้องจริงอย่างที่ในหมูอ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ต้องรอเรื่องของพยานหลักฐานเรื่องของการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องจริงก็พร้อมดำเนินการตามกฎหมาย
โชคดีที่รถของผู้ตายมีกล้องหน้ารถ
ตอนนี้กล้องหน้ารถมันสำคัญจริงนะคะ

หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเกะกะ
บางทีก็รู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยเมื่อก่อนเราก็ขับกันได้นี่
แต่ต้องบอกว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญมันเป็นเบาะแสสำคัญเหมือนกัน
เพราะเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
บางทีขับอยู่เมืองนอกมีนะ
ขับรถอยู่ดีดีอะค่ะมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า
ถอยหลังพุ่งมาชนแล้วตัวคนที่เข็นก็กระโดดเหมือนประหนึ่งว่าเราไปชนเขา

ถูกคือถ้าไม่มีกล้องหน้ารถเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเหตุการณ์จริงมันเป็นแบบไหน
แล้วเหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถสามารถทำให้ตามจับฆาตกรที่มาฆ่าเจ้าของรถได้นี่

ด้วยความที่อยากได้แค่เงินของเขาเนี่ยนะเงินเก่าไม่คืนจะเอาเงินใหม่เขาแล้วก็ไปฆ่าเขาเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องเข้าไปใช้กรรมในคุกกันต่อไปนะครับ